มาจ้าสวนทุเรียนชิสาตอนนี้ทุเรียนติดดอกออกผลแล้วนะคะ
เดี๋ยวได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันช่วงฤดูร้อนนี้กันอย่างแน่นอนค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ชมข่าวแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันไปด้วยค่ะ
เพราะว่าเตรียมพร้อมกันหน่อยแล้วกันเพราะคาดว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อาจจะมีอากาศที่แปรปรวนกันหน่อยต้องระมัดระวังกันนะคะอย่างเช่นช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือภาคอีสานอากาศก็ยังคงแปรปรวนนะคะคือช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะอากาศจะค่อนข้างหนาวนะคะถ้าหากว่ากลางวันร้อนค่ะร้อนในอุณหภูมินะคะก็เพิ่มขึ้น สามถึงห้า องศาแดดดีทีเดียวนะคะส่วนยอด
ยังคงมีอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบแปด องศาอยู่ก็เหมาะแก่การท่องเที่ยวด้วยค่ะสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณสิบแปดองศาเซลเซียสกลางวันฟ้าเปิดแดดดีอากาศร้อนเหมาะแก่การทำการเกษตรทำงานบ้านนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสบางพื้นที่ระมัดระวังกัน
ด้วยเพราะมีฝนเล็กน้อยทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะจุดที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นนะคะอากาศเย็นมีหมอกตอนเช้ากลางวันฟ้าเปิดแดดดีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะรู้แบบนี้แล้วก็อย่า
ลืมพกร่มเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมพกครีมกันแดดเอาไว้น่าจะได้ใช้ยาวๆค่ะเพราะสัปดาห์หน้าก็เตรียมรับมือกับแดดที่แผดเผาเป็นสิ่งหนึ่งสัญลักษณ์ของฤดูร้อนแล้วนะคะแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ